ส่วนอีกคนนึงก็เป็นกำลังใจให้เหมือนกันค่ะช่วงส่งท้ายปลายปีแบบนี้
ทำดีเหมือนคนนี้ดีกว่าคุณโตโนภาคินค่ะ
ลุยเก็บขยะนะคะกับโครงการเก็บรักครั้งที่สิบสองค่ะ
บึงมักกะสันซึ่งเป็นปอดของคนกรุงนะคะ
โดยเฮียโน่นะแง้มว่าทั้งปีเนี่ยเก็บขยะได้สิบตันเลยนะ
โอ้โหเก่งมากแถมปีหน้าค่ะยี่สิบมกราคม
จะแถลงบิ๊กโปรเจกต์รักโลกอีกด้วยค่ะ
เขาเก็บมาก่อนผมมานานมากแล้วเมื่อประมาณต้นปีเราเป็นคนโทรไปขอความ
ขอความรู้จากกลุ่มแชทฮีโร่ครับ ถ้าเอาจำนวนขยะที่เราเก็บปีนึงนี้
น่าจะร้อยตันครับประมาณนี้ ทำไมประเทศเราจะเป็นหนึ่งในสิบของประเทศที่สิ่งแวดล้อมดีที่สุดในโลกไม่ได้
เราไม่มีสิทธิ์คิดเราไม่มีสิทธิ์ฝันเหรอผมคิดว่าไม่จริง
เราทำได้ถ้าเกิดว่าทุกมือทุกคนช่วยกันจริง
มีโปรเจคที่สำคัญมาก

แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเจออาจจะรบกวนให้พี่ๆไปรวมกันในวันนั้น
เพื่อที่จะได้แถลงข่าวกับโปรเจค ที่เรากำลังจะทำ
โอ้โหโตโน่ดูจริงจังมากเลยนะ
แล้วเสื้อที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ทำงานหนักจะหลุดลุ้ยนะคุณ
อันนี้มันเป็นดีไซน์เสื้อเฉยนะคะ
โตโน่ค่ะก็เลยขออัปเดตอาการบาดเจ็บ
เปลือกหอยบาดนะคะระหว่างถ่ายละครกับนิชา
ว่าตอนนี้นะก็เอออาการดีขึ้นแล้ว

ก็มีช็อตสองครอบครัวสุขสรรค์
มีการหยอกล้อแกล้งกันเฮฮาไปมานะคะ
แบบนี้เปิดตัวคบกันจริงจังแล้วหรือยังคะเฮียโน่ค่ะ

แล้วพอดีนิชาแพ้เกมเราก็เลยทำโทษครับ

เป็นไม่ไม่ใช่ครับ

แต่ว่านี่ไม่ใช่เราเป็นพี่น้องที่ดีนะครับ
เป็นเพื่อน แล้วตอนนี้ก็สนิทกัน
คือถ่ายละครด้วยกันด้วย
แล้วก็นิชาก็มาช่วยเราหลายครั้งนะครับ

หลายคนก็รอดูละครเรื่องใหม่

ทุกคนจะจับตามองในเรื่องของความบันเทิงนะครับ อ่านะคะเดี๋ยวว่าแฟนๆจับตามองเลยเราสองคนเองก็
จับตามองเหมือนกันนะคะ แต่คู่นี้เขาน่ารักนะชวนกัน ใช่ แล้วค่ะ